มีเรื่องที่มีคุณหมอได้โพสต์ข้อความเตือนภัยกันนะครับ
เรื่องของไม้เสียบลูกชิ้น อืม นะคราวนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
เป็นเด็กอายุสิบสี่ปีนะครับถูกทิ้มเข้าไปที่เท้านะฮะ
ทะลุฝ่าเท้าเลย โอ้โ ห โอ้ยหวาดเสียวค่ะ คือ ดึงออกก็ไม่ได้ใช่ไหม
บอกดึงไม่ได้ต้องผ่าตัดเพราะว่าถ้าดึงไม้ออกเนี่ย
บางทีการดึงออกมาแล้วมันมีเสี้ยนอะ อ๋อมันจะยิ่งอักเสบ
มันหนักกว่าเดิมต้องผ่าตัดออกเท่านั้นเมื่อเมื่อหลายวันก่อนจำได้ไหม
แทงคอ อันนั้นกินอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์กลับจากโรงเรียนแทงจากลิ้นทะลุปากอะทะลุ
โอ้นี่ทะลุเท้าดู สิ หวาดเสียวค่ะ อันนี้ เท้านี่ครับโอ้โห
เนี่ยหมอบอกดึงออกไม่ได้ เพราะว่าถ้าดึงออกมันมีเสี้ยนอยู่
แล้วมันเกิดมันไปเสียบเสียบอีกเนี่ยหนัก ก็เลยต้องผ่าตัดนะครับ
หลังจากช่วยเหลือเด็กวัยสิบสี่ปีคนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณหมอท่านนี้ก็โพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่านี่แหละ
ภัยของไม้เสียบลูกชิ้นของคนที่กินแล้วก็ทิ้งเรียราด ไปแทงทะลุฝ่าเท้า
เพราะว่าเด็กวิ่งไปเหยียบ คือเจ็บแบบว่าเห็นแค่นี้แต่เด็กสาหัส
ไม่อยากดูภาพเลยอะมันทะลุขนาดนั้นอะ
โอ้โหปึ๊กเข้าไปเลยนะ
ผู้ที่โพสต์เอาไว้นะครับคุณหมอท่านนี้คือนายแพทย์อารักษ์วงวรชาติ
ซึ่งท่านเป็นผู้มนวยการโรงพยาบาลศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้โพสต์เตือนบอกว่าเด็กคนนี้ถูกไม้เสียบลูกชิ้นที่ทิ้งไว้เรียราช
แทงเข้าไปมารับการรักษาที่โรงพยาบาล
เคสนี้จำเป็นต้องผ่าตัดเพื่อเอาไม้เสียบลูกชิ้นออก
จะยิ่งทำให้เจ็บแล้วอาจมีเสี้ยนหนามบนไม้ทิ้มแทงเท้าเพิ่มเติมเข้าไปอีก
ทำให้เกิดการอักเสบและอาจทำให้อาการรุนแรงขึ้น
คุณหมอยังบอกด้วยว่าเคสนี้ หนักนะ หนักกว่าไม้ลูกชิ้นที่เคยช่วยเหลือเด็กที่ถูกแทงทะลุคอก็ เคยรักษามาแล้ว ค่ะ
แต่อันนี้หนักกว่าล่าสุดเด็กคนนี้ได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่มีสิ่งแปลกปลอมหลงเหลืออยู่ให้ยาฆ่าเชื้อแล้วพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลคงต้องอยู่อีกหลายวัน

โอ้โหผู้คนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ

อย่างบางคนก็บอกว่านี่เพิ่งโดนมาเหมือนกัน
เสียบลูกชิ้นแทงเมื่อวันลอยกระทง
มีอาการปวดจนหน้ามืดเลย
แผลเนี่ยหมอต้องเปิดปากแผลเพิ่มเพื่อทำความสะอาด
อีกคนก็บอกว่าเราควรจะหักไม้เสียบลูกชิ้นแล้วทิ้งลงถังขยะทุกครั้งไหม
เป็นไปได้พ่อค้าแม่ค้าควรเลือกใช้ไม้เสียบลูกชิ้น
ที่มันไม่แหลมมากก็น่าจะดีเพราะทุกครั้งที่ซื้ออาหารเสียบไม้กิน
ก็ต้องหักส่วนปลายแหลมทิ้งก่อนทุกครั้ง
บางทีมันแทงหมูแทงลูกชิ้นไม่เข้าไงต้องเอาแหลมไว้ก่อน
ส่วนการทิ้งไม้เสียบลูกชิ้นเรียราดนะครับถูกรณรงค์มาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยออกมาขอความร่วมมือว่า
ถ้าใครจะทิ้งเนี่ยเอาแบบนี้เลยเนี่ยหักเป็นท่อนแบบนี้เลย
แล้วเอายางมัด แล้วค่อยทิ้งแม้แต่ทิ้งลงถังขยะ ก็ต้องหักแล้วมัดแบบนี้ ค่ะ
ใส่ถุงยิ่งดีเพราะมีพนักงานเก็บขยะเคยไปเก็บไปหยิบไปโกยขยะ
แล้วถูกไม้เสียบลูกชิ้น แทงเข้าไปมาแล้ว นะจนเธอ ต้องไปช่วยปฐมพยาบาลให้
ก็เลยออกมารณรงค์กันในตอนนั้นนี่ภัยของไม้เสียบลูกชิ้น
เรื่องใกล้ตัวที่แบบต้องระวังนะ
สมัยหนุ่มผมก็เจอบ่อยเตะฟุตบอลเนี่ย
สมัยเด็กเนี่ยเตะฟุตบอลสนามบอลโรงเรียนเนี่ย

ก็ต้องรูดแบบลูกชิ้นออกไม่ต้องเอาไม้ได้ไหมอะ
ผมคนเดียวเนี่ยเป็นสิบไม้

เนี่ยสาเหตุนี่ไงโถ

นั่นไงต้องบอกว่าสมน้ำหน้า